ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ครับ
เรื่องนี้ค่ะหน่วยงานที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย
เขาบอกว่าจะต้องมีการปรับมาตรการกันหน่อย
เพราะว่าหลายคนขับรถกลับบ้าน

อุดรธานีอุบลราชธานีแล้วก็ภาคใต้

ขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะบอกว่า
ยอดผู้เสียชีวิตจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมา
แต่จริงแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ก่อนเข้าสู่วันหยุดนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาท
พระสงฆ์หกสิบรูปนะคะสืบสารวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์
ที่นายกรัฐมนตรีจะเปิดโอกาสให้
ข้าราชการและสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบค่ะ
รดน้ำขอพรเนื่องในเทศกาลสงคราน
บรรยากาศเป็นไปอย่างคลื้นเครงนะคะ
เพราะว่ามีอยู่หนึ่งท่าน
ก็คือป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วน่ารัก
นี่ค่ะนางสาวอนุกูลวงบัวทอง
เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสอยู่สายทหารมา ห้าสิบ ปีแล้ว

มารดน้ำขอพรจากนายก

ภรรยานายกรัฐมนตรีด้วยนะคะทำให้นายกรัฐมนตรีหัวเราะเลยนะคะ
เมื่อวานนี้แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้กล่าวอวยพรด้วยบอกว่า
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีอายุยืนแล้วก็ฝากดูแลกองทัพบกด้วย
คือฝากเน้นที่ป้าแจ๋วแล้วก็ฝากไปถึงคนอื่นด้วยนะคะ
นายกรัฐมนตรีในงานได้มอบพระพุทธเมตตาเสนานาถ
ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ให้กับผู้ที่มารดน้ำพลเอกประยุทธ์ด้วย
และก็แสดงความห่วงใยและความปรารถนาดีไปถึงทุกคนค่ะ
บอกว่าไม่อยากเห็นครอบครัวใดเกิดการสูญเสีย
หลังได้รับรายงานว่าวันแรกของเจ็ดวันอันตราย
มีผู้เสียชีวิตลดลงกว่าปีก่อนค่ะ
ปีแล้ววันนี้เสียชีวิตไปห้าสิบกว่าคน
ลดลงมาหน่อยได้สามสิบกว่า

มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ใช่ไหม
สองก็รถพลิกอัพ

ห้าก็เมาสุราทุกประเภท
เพราะฉะนั้นปีนี้ผมอยากให้ทุกคน

ก็ขอร้องอะเพราะว่าบังคับมากๆมันก็เคยเดี๋ยวมันก็เคยตัวไงนะทุกคนต้องมีจิตสำนึกนะครับ นายกรัฐมนตรี
ย้ำเสมอนะคะความสูญเสียที่เกิดขึ้นก็เหมือนความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครอบครัวตัวเองเพราะว่า
ทุกคนในประเทศไทยเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะส่วนสถิติค่ะวันที่สิบเอ็ดเมษายนวันแรกของเจ็ดวันอันตรายค่ะสปท.รายงานนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น สี่ร้อยเก้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามสิบสาม คน
บาดเจ็บ สี่ร้อยยี่สิบ คน

เมาแล้วขับนะคะ สี่สิบห้าจุดสี่แปด เลยนะคะ

ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ

เป็นรถจักรยานยนต์นะคะมากถึงร้อยละ
จังหวัดที่มีอุบัติเหตุสูงสุดในวันแรก
ก็คือ สิบแปด ครั้งนั่นเองนะครับ

ในฐานะเลขานุการสปฐบอกว่า

ปีนี้ลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน

เพราะรัฐบาลไม่ต้องการเห็นความสูญเสีย
จากนี้ไปก็ต้องปรับแนวทางรับมือกับ

เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีการเดินทางผ่านไป
จังหวัดปลายทางก็สุ่มเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุง่ายนะครับ

ราชการจังหวัดให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่
กวดขันดูแลความปลอดภัยตามเส้นทางหลัก
ส่วนเส้นทางรองหรือว่าถนนตามชุมชน
ก็ได้ให้ท้องถิ่นในการช่วยกันดูแล
อย่างเข้มงวดเช่นเดียวกันนะครับ